คุณผู้ชมบางทีโชคชะตามันก็ไม่ปราณีใครจริงๆนะคะ มีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะ ป้าหลานเนี่ยนั่งกอดกันร้องไห้หน้าซากบ้านตัวเองที่ถูกไฟไหม้วอดทั้งหลัง เงินที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตหายไปในพริบตาเลยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางผวนโพรอดนะคะอายุหกสิบปีเนี่ย
ที่เห็นกอดอยู่นี่เป็นหลานสาววัยหกขวบค่ะเธอร้องไห้แล้วก็นั่งมองบ้านที่มันถูกเผาไหม้วอดไปต่อหน้าต่อตา
คว้าอะไรออกมาไม่ทันเลย
เอกสารต่างเงินสดกว่าสองหมื่นบาทที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต

แม้จะเคราะห์ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ

เกิดมาจนแล้วยังต้องมาจนซ้ำอีก
ตอนนี้ไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่แล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้านะคะเจ็ดโมงครึ่ง
ที่ หมู่บ้านโบราณหลวงตำบลสารจิต
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ รถดับเพลิงสี่ค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ก็รีบลงพื้นที่แล้วก็ระดมกันดับไฟ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะคะตอนไปถึงคือไฟเนี่ยลุกลามไปไหม้ยุ้งข้าว
และบ้านข้างเคียงอีกสองหลังแล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าค่ะ
ถึงจะควบคุมไฟเอาไว้ได้ สภาพที่เหลือคือเหลือแต่เสาอะคุณผู้ชม
เสาไม้ที่ไหม้ดำเป็นตอตะโกยุ้งข้าวด้านข้างกับบ้านข้างเคียงเนี่ยเสียหายบางส่วน
นายกาหลงแสนเขียววงเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดดังปั้งขึ้น
แล้วครู่เดียวก็มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งออกมาจากบ้านของนางผวนนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งไปบอกเจ้าของบ้านคือตอนนั้นเนี่ย
นางผวนกับหลานหลานกำลังไปทำบุญอยู่ที่สาราวัดโบราณหลวง ครับ
ผวนบอกบ้านหลังนี้อยู่กันสามชีวิตก็คือมีตัวเธอหลานสาวแล้วก็พี่ชาย
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้ามืดก็ทำกับข้าวแล้วพากันไปทำบุญ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษาก็เลยไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน
จังหวะกำลังฟังพระเทศอยู่เลยค่ะ เพื่อนบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาเลย
บอกว่าไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านเธอก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้าน
โอ้โหไฟเนี่ยโหมไหม้บ้านหนักมากเพื่อนบ้านก็ช่วยกันตักน้ำดับไฟแล้ว
แต่สุดท้ายไม่ทันนะคะสำหรับสาเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่า
น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรเพราะว่าสายไฟและปลั๊กไฟในบ้านเนี่ย
มันเก่ามากแล้วใช้งานมาตั้งกว่าสี่สิบปี
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาทนะคะ
ตอนนี้นายสมศักดิ์หอมชื่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิต
ก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือครอบครัวนางผวนแล้วชาวบ้านก็เห็นใจอะค่ะ
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยบริจาคเงินช่วยเหลือ
มีนักร้องจิตอาสาจะมาร้องเพลงเปิดหมวกเอาเงินที่ได้มาช่วยเหลือครอบครัวนางผวน
อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแหละ
แต่บางทีมันเหมือนตายทั้งเป็นเงินไม่มีสักบาทเดียว
บ้านไม่มีจะอยู่นอนนะคะ